วิทย์นี่ก็บอกว่าจะมีการแถลงข่าวเกี่ยวกับนายกรัฐมนตรีคนต่อไป
อันนี้ฮึ่มมาสักพักนึงแล้ว ใช่ครับ
แต่ว่าวันนี้การตั้งโต๊ะแถลงข่าวของคุณชูวิทย์
ก็จะมีการพูดถึงดีลที่ฮ่องกง
แล้วก็การกลับมาของอดีตนายกทักษิณ
ดูผู้สื่อข่าวไปกันเยอะมากจริง
การแถลงข่าวของคุณชูวิทย์ในวันนี้ก็บอกว่า
สาเหตุที่ออกมาเปิดเผยข้อมูล
ก็เพราะว่ารับไม่ได้ที่มีการเอาคะแนนเสียงของประชาชนที่เลือกตั้งมา
จำนวน ยี่สิบหก ล้านเสียงไปแลกกับคนคนเดียว

เห็นรอยร้าวของแปดพักร่วมตั้งรัฐบาล
เห็นตั้งแต่การชิงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดรแล้ว
แล้วก็การโหวตคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐเป็นนายกรัฐมนตรีในรอบแรก

แล้วดูความสนใจของสื่อขนาดไหนดูที่เน็กไทยคุณผู้ชมค่ะ
คือไม่รู้จบแถลงข่าวเสร็จนี่ต้องไปนวดแผนโบราณหรือเปล่า
อาจจะคอหนัก คออาจจะเคล็ดได้นะ
เพิ่งเห็นว่าไมค์เยอะขนาดนี้นะคะ
ส่วนการนัดโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีที่กำลังจะเกิดขึ้น
ครั้งที่สามต้นเดือนสิงหาคม
คุณชุวิตบอกอันนั้นเป็นเป้าหลอกค่ะ
เพื่อให้เห็นว่าทั้งแปดพักร่วมเนี่ยไปกันไม่ได้แล้ว
ก็สอดคล้องกับการเดินทางกลับประเทศไทย
ของนายกอดีตนายกทักษิณที่กลับมาเพื่อที่จะมาคุมเกมอยู่ข้างหลัง
เพื่อให้เกิดการโหวตนายกรัฐมนตรีในรอบที่สี่

ซึ่งสูตรก็คือเพื่อไทยจับมือกับภูมิใจไทย
และพลังประชารัฐจัดตั้งรัฐบาลค่ะ
สสสองร้อยเจ็ดสิบเก้าเสียง

ประชาธิปัตย์รวมใจรวมใจสร้างชาติ
แล้วก็ไปเป็นฝ่ายค้านมีสสสองร้อยยี่สิบสองเสียงสองร้อยยี่สิบเอ็ดเสียง

การแถลงข่าวพอมาถึงช่วงนี้นะคะ
รัฐบาลที่จะกลับมาแล้วมาจัดเนี่ยนะคะ

ถ้าดูจากตรงนี้ก็เป็นบุคคลที่ตัวสูงใหญ่
ที่คุณชุวิตอ้างว่าคนนี้แหละจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป เอามาโช ครับ
คุณชูวิทย์ก็อ้างรูปถ่ายของผู้ชายคนหนึ่งที่ระบุว่าชื่อขงเบ้ง
เป็นคนที่เชี่ยวชาญในวงการหุ้นและวงการที่ดิน
เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเป็นคนที่ทำนิติกรรมต่างค่ะ
คุณชุวิตบอกว่ายังอ้างว่าไม่เกินวันที่ สิบห้า สิงหาคม
จะได้นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีชุดใหม่

โอ้โหตัวสูงนะเนี่ยเออสูงกว่าผมอีกอะ
ดังนั้นนายกคนใหม่ นายกคนใหม่ประเทศไทย
จะต้องมีความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์หรือไม่
ภูมิใจไทยเมื่อเป็นแกนนำภูมิใจไทยก็จะเป็นเจ้าบ้าน
จะเป็นคนเชิญพวกคุณมาร่วมก็ผมไม่เชิญคุณเนี่ย
ผมไม่เชิญก้าวไกล ผมเชิญเพื่อไทย
ผมเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ผมเชิญเพื่อไทยมา
ผมเชิญพลังประชารัฐอะทำไม
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่คุณชูวิทย์พูดถึง แล้วหลายคนก็อยากรู้ ครับ
คือซุปเปอร์ดีลนะคะเนี่ยค่ะเอาภาพนี้มาให้ผู้สื่อข่าวดู
แล้วก็อันนี้เป็นภาพถ่ายที่มี อดีตนายกทักษิณอดีตนายกยิ่งลักษณ์
แล้วบอกภาพนี้ถ่ายที่โรงแรมที่เกาลูนฮ่องกงเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี่เอง
อ้างว่ามีศาสดามีนักการเมืองมีในทุนไปคุยกันอยู่ที่นั่นนะคะ
เพราะว่าพรรคเพื่อไทยเป็นตัวแปรทางการเมืองสำคัญในตอนนี้ค่ะ ไอ้ดีลนี้จะเกิดเนี่ย ผมถามคุณง่ายๆเลยนะ คุณกลับเวลาอื่นได้ไหม ถูกไหม คุณเอาคิดแบบชาวบ้านอะ
ไม่ได้ว่าอะไรนะ ผมก็รักและเคารพท่านทักษิณนะ แต่ท่านทักษิณต้องกลับเวลานี้ด้วยเหรอ นั่นก็คือการวางแผนในซูเปอร์ดีลนี้ เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นอย่างที่คุณชูวิทย์ได้วิเคราะห์ในวันนี้หรือเปล่านะคะ
ส่วนหนึ่งวันนี้เนี่ยพูดถึงประสบการณ์ของตัวเองตอนที่เคยถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำด้วยนะคะ
ก็ถ่ายทอดให้ฟังบอกว่าถ้าคนที่มีอายุมากอย่างคุณทักษิณเนี่ย
เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและเข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ย
ตามกฎหมายก็สามารถยื่นขอพระราชทานอภัยโทษได้ถึงแม้ว่าจะเข้าไปถูกคุมขังเพียงแค่หนึ่งวันก็ตาม
อันนี้เป็นไปตามกฎหมายไม่จำกัดเฉพาะในทักษิณเท่านั้น
แต่คนทั่วไปก็ใช้หลักเกณฑ์นี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ
แล้วก็คุณชูวิทย์ก็บอกด้วยนะคะบอกตอนนี้คุณทักษิณมาอยู่แถวกัมพูชาแล้วค่ะ
โอ้โหนี่ข้อมูลจากคุณชูวิทย์ในวันนี้แล้วก็การวิเคราะห์จากความเชื่อส่วนตัวค่ะ